คุณผู้ชมทางบ้านด้วยแหมหลายคนคิดถึงความหนาวเย็นเอ๊ะมันหายไปไหน

อย่างที่เราได้บอกไปว่าเวลาดูอากาศหนาวเย็นเนี่ยนะครับ
ครั้งที่แล้วก็คือหลังดวงจันทร์เต็มดวงหนึ่งอาทิตย์
ก็คือช่วงวันพุธพฤหัสเนี่ยหนาวแล้ว

แล้วก็หายไปจนถึงวันนี้หลายคนสงสัยว่าจะกลับมาอีกหรือเปล่า
เพราะว่าเสื้อกันหนาวครั้งที่แล้วเพิ่งแห้ง ยังไม่ได้ใส่นะครับ
ครั้งนี้จับตาดีก็คือตั้งแต่วันพุธเป็นต้นไปนะครับ

ที่สำคัญใครจะไปต่างประเทศเนี่ยช่วงเดือนธันวามกราเนี่ยนะครับ
ถือว่าเป็นช่วงเดือนที่จะมีความหนาวเย็นค่อนข้างเยอะ
ความหนาวเย็นเริ่มเข้ามาเต็มที่แล้วนะครับ
เช่นเดียวกันเมืองไทยของเราก็จะเข้าสู่ความหนาวเย็นที่ค่อนข้างจะเยอะที่สุด
ในรอบปีช่วงธันวามกราเนี่ยแหละครับ
ดังนั้นช่วงนี้สภาพอากาศนั้นจะจะเริ่มมีการแตกต่างจากครั้งที่แล้ว
โดยช่วงนี้เนี่ยนะครับช่วงที่คาดการณ์ว่าจะหนาวที่สุดจะเป็นช่วงวันศุกร์เสาร์
อันนี้รอบแรกครั้งต่อไปก็ดูอาทิตย์หน้าเลยนะครับ
ตอนนี้ไม่มีพายุดังนั้นความหนาวจะแตกต่างจากครั้งที่แล้ว
ครั้งที่แล้วมีพายุความหนาวก็เลยวึ่งอยู่ดีหนาวไปเลย
มาหาเรา ถูกต้องครั้งนี้จะหนาวมากน้อยแค่ไหนนะครับ
คุณผู้ชมครับภาพถ่ายดาวเทียมเช้าวันนี้ก็แสดงลักษณะของการก่อตัวของ
ภาคใต้ของประเทศไทยแถวบริเวณภาคใต้ตอนล่าง
นะครับแล้วก็มีกลุ่มเมฆกลุ่มหนึ่งอยู่ในแถวบริเวณ
ปัจจัยที่เกิดความหนาวเย็นก็คือเรื่องของบริเวณความกดอากาศ
หรือว่าลักษณะของความเย็นที่แผ่มาเป็นอย่างไร
นี่คือภาพถ่ายคร่าวนะครับลักษณะของกลุ่มฝน
ลักษณะของการก่อตัวของความชื้นที่ก่อนหน้านี้เข้ามามีบทบาทกับเมืองไทยของเรา
ก็จะพบว่าในเมืองไทยเนี่ยนะครับก็มีลักษณะของกระแสลมที่พัดเข้ามา
ตอนนี้ยังคงพัดเข้ามาบริเวณทางฝั่งตะวันออกของภาคใต้
ก็คือบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยซะส่วนใหญ่คลื่นตรงนี้ก็จะแรงฝน

ส่วนก่อนหน้านี้มีกระแสลมพุ่งตัดผ่านมายังเมืองไทยของเรา
ในบริเวณตอนกลางของประเทศไทย
ก็ทำให้ตอนนี้กระแสลมดังกล่าวหายไปแล้ว
ก็เลยทำให้อากาศไม่มีความหนาวเย็นเข้ามาหรอ
เหลียงสีฟ้าเนี่ยความหนาวเย็น
สีแดงเนี่ยนะครับคือบริเวณที่มีอากาศอุ่นอากาศร้อนชื้นนะครับ
แบบนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้ความชื้นเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ
จุดที่อยู่ใกล้ทะเลเนี่ยนะครับจะมีลักษณะของหมอกเกิดขึ้นเยอะนะครับ

ถ้าหากเราคำนวณหลังจากนี้เป็นต้นไป
คุณผู้ชมดูสีฟ้าดีกับสีแดงนะครับ
หลังจากนี้ถ้าหากคำนวณเนี่ยนะครับก็จะพบว่า
สีฟ้าจะค่อยมีการแผลลงมา

นั่นหมายความว่าสีฟ้าคืออากาศเย็นสีแดงคืออากาศอุ่น
สีฟ้าจะเข้ามาแทนเรื่อยอาจรวยเรื่อย
อันนี้คือวันพรุ่งนี้นะครับนี่วันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์นะครับจะแผ่มาลงมาแบบนี้
จะสังเกตว่าพื้นที่สีฟ้าเข้ามาปกคลุมภาคเหนือภาคอีสาน

แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
ก็จะมีสีฟ้าแผ่มาบ้างนะครับ
ซึ่งแน่นอนการแผลลงมาครั้งนี้ก็จะทำให้อากาศเย็นลง
นี่คือวันพรุ่งนี้นะครับยังเป็นสีส้มอยู่

จะพบว่าในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน

เริ่มเย็นลงแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต
พฤหัสครับก็จะค่อยเย็นลงอีกนี่นะครับในพื้นที่ภาคอีสาน
โดยเฉพาะฝั่งที่ติดกับลาวนะครับฝั่งที่ติดกับกัมพูชา
ทีนี้ไปดูวันศุกร์นะครับก็จะมีการลดลงอีกเช่นกันนะครับในพื้นที่ภาคอีสานซะส่วนใหญ่
ส่วนนี้เป็นสถานการณ์ฝนวันนี้
ส่วนใหญ่ก็จะมีโอกาสปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่าง
แล้วก็มีพื้นที่ภาคตะวันออกอยู่บ้าง
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณนางกล่าวก็ระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนหน่อย
ที่จะมีบทบาทเช่นเดียวกันครับสถานการณ์คลื่นเนื่องจากลมมาตรงนี้
ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดจะเป็นพื้นที่ที่ได้รับอิทธิพลจากคลื่นที่กำลังค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
ก็จะเข้ามาปะทะชายฝั่งแล้วก็คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ชาวเรือที่จะออกเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วย
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นดังนั้นความหนาวเย็นมาแน่นอน
แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังหน่อยก็คือช่วงที่มีอากาศเย็นแผ่เข้ามาในระยะแรก
บางพื้นที่ที่รู้สึกว่าอากาศร้อนจัดๆมีหมอกเยอะๆอาจจะมีเรื่องของฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับ
ดังนั้นใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงกลางสัปดาห์
อย่างที่บอกไปเป็นช่วงที่อากาศเย็นจะแผ่มาพอดี
นะครับช่วงนั้นก็จะเกิดการประทะของอากาศขึ้น
อากาศร้อนอากาศเย็นเจอกันก็มีโอกาสเจอ
ฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้
ระวังไว้ด้วยใครที่จะออกไปท่องเที่ยวเดินทางนะครับในช่วงกลางสัปดาห์นี้
นี่คือสิ่งที่มาเตือนกันแล้วความหนาวเย็นมาแน่นอน

คือสัปดาห์หนึ่งก็จะมีฝนบ้างร้อนบ้างหนาวบ้างใช่ไหมคะ
ก็จะรวมกันเป็นการรีมิกซ์กันนะครับของสภาพอากาศ
ผมและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ